ไปต่อที่เรื่องงูหน่อยฮะที่จังหวัดชนบุรีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในบ้าน
จู่งูเห่าเลื้อยเข้าไปจะฉก
แต่คนที่ไปป้องกันเขาไว้ได้คือน้องแมวน้องแมวไปสู้กับงู
ทุกที่เห็นแต่หมาเนอะ เออใจกล้ามากเลยครับ
สากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงประดม
มือดีไปช่วยกันจับโอ้โหเขาบอกว่าเป็นมือดีด้านอสรพิษแล้วก็สัตว์เลื้อยคลาน
นะฮะก็ไปจับพร้อมกับอุปกรณ์ครบมือไปค้นหางูเห่าในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับสิบเอ็ด
ของนางสาวหนูนาอายุยี่สิบแปดปีครับอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ก็ค้นหาย้ายข้าวย้ายของออกไปจนไปเจองูเห่ายาวสองเมตรกว่า
หลบอยู่หลังตู้ แล้วมันก็ดุร้ายด้วยพร้อมแบบขู่จะฉกจะฉกตลอดนะครับ
ก็ต้องใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงได้ เข้าไปจับงูใส่ปุ๋ยใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ปล่อยไปนะครับ
นางสาวดูนาก็บอกว่าเป็นเจ้าของบ้านแหละนะฮะเล่าด้วยความตื่นเต้น
บอกว่าได้ยินเสียงแมวส่งเสียงขู่อะไรบางอย่าง
แล้วก็พยายามต่อสู้อะไรกับสักอย่างอยู่นี่แหละ
พอเดินไปดูก็ต้องตกใจเพราะว่าแมวสู้กับงูเห่าอยู่อะครับ
ก็เลยรีบแจ้งโทรขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
แล้วก็มีแมวยืนคุมเชิงเอาไว้
ไม่ให้งูมันเลื้อยไปไหนไกลนะฮะ
สุดท้ายกู้ภัยก็มาแล้วก็จับงูเอาไว้ได้
แมวมาเห็นงูก่อนไม่งั้นบอกว่าน่าจะโดนฉกตายไปแล้ว